คุณผู้ชมคะมาตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้ว
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
กำนันถือมีดสารวัตรกำนันถือปืน
แล้วก็มีการพูดถึงขั้นที่ว่าไม่มีตำรวจคนไหนมากล้าจับ
แล้วก็พูดกับชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกับว่ามีประเด็นปัญหากับชาวบ้านในพื้นที่

เขาบอกว่ากำนันกับสารวัตรกำนันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ

เดี๋ยวไปดูค่อยดูทีละคลิปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
กลับมาอีกไม่ต้องออกหมายความว่ายังไง

คนที่ลงมาคุยก็บอกว่าเป็นลูกน้องส่วนคนที่เป็นลูกพี่ก็ไม่มาสักทีนะคะ
จะกลับบ้านก็ไม่ให้กลับนะคะปิดหมดเลยค่ะ
คือมีคนของกำนันที่ชื่อว่ากำนันหลาง
และนายสำอางเป็นสารวัตรกำนัน
ในพื้นที่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี
ขับรถยนต์มิซูบิชิสีดำทะเบียนกไก่งองูเจ็ดสองแปดสี่สะแก้ว
รถอีซูซูสีบรอนทะเบียนบใบไม้มมเจ็ดสามแปดแปดปราจีนบุรี
และรถโตโยต้าสีดำทะเบียนบ่อใบไม้ททหารหนึ่งห้าสี่เก้าสระบุรี
รวมถึงมีรถไถนาด้วยนะคะ
เหมือนกับว่าไปล้อมรถของผู้เสียหายอะค่ะ
ผู้เสียหายเขาบอกว่าโดนล้อม
เพราะว่ากลุ่มของกำนันและสารวัตรกำนันเนี่ย
มาบอกให้เขาหยุดการขุดหลุมปักเสาในพื้นที่
ผู้เสียหายคือนายภูมิพัฒน์ภูทองดีประเสริฐอายุยี่สิบสองปี
เขาก็กลัวเขาก็เลยโทรศัพท์ให้พ่อเอาปืนออกมา
เพื่อป้องกันตัวแต่ยังไม่ได้มีเหตุยิงอะไรหรอกนะ

แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

จะเห็นว่าสารวัตรกำนันนะคะ

นี่ค่ะปืนเบลอเลยนะคะ

เขาบอกว่าเป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคุณผู้ชม
นายนัทพรมภูทองดีประเสริฐอายุ
พ่อของนายภูมิพัฒน์นะคะ พ่อมา ดูปืนกระบอกนี้
แต่พ่อเอาปืนมาด้วยปืนลูกซองจะมาช่วยลูกชายอะ
จะมาช่วยนายภูมิพัฒน์อะ เพราะว่าลูกชายอยู่กับลูกสะพ้าย ครับ
คือนางสาวน้ำใสอายุยี่สิบสาม ทางกลุ่มกำนันเขาก็มีการถ่ายท้ง
คลิปเอาไว้เหมือนกันก็คือถ่ายคลิปกันเอาไว้ทั้งสองฝ่าย
ทีนี้ก็มีการเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน
แล้วก็จะแจ้งตำรวจให้มาดำเนินการอะนะคะนี่นะคะ
มันมีมุมที่ทั้งสองฝ่ายเขาก็พยายามที่จะคุยกัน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

บอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยผมบอกว่าเดี๋ยวผมปากหลักรอผมยังไม่ถึง

อันนั้นศาลสั่งให้วัดเฉพาะร้อยไร่ ร้อยสี่สิบไร่ ศาลร้อยไร่ สองร้อยอันไม่

ท่าน ท่านเอามีดมา คุณเฉพาะ อ่า
มีดผมถือมาถางป่าไม่ได้มาถือทำอะไรเออ
เนี่ยถนนเนี่ยท่านเอารถมาปิดหมดเลย ใครเอามาปิด

ท่านมารถมาจอดหมดเลยเนี่ย ก็ทางสา

ปืนมีทะเบียนไม่เป็นไรแต่ปืนเขาเนี่ยปืนนักเลง

โอ้โหแต่พอต่างฝ่ายต่างมีปืน
เห็นคลิปเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันก็น่าตกใจ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับพ่อของผู้เสียหาย

นายนัทพรมภูมิทองดีประสิทธิ์อายุห้าสิบสามปี

บอกว่าเนี่ยมีคนขับรถมามีปืนมาด้วยนะ
พ่อบอกเป็นห่วงลูกกับลูกสะพ้ายเลยถือปืนลูกซองยาวจากบ้านมาเลย
มาช่วยเหลือ พอมาถึงเห็นลูกชายลูกสะพ้ายอยู่ในสวนแล้วมีคนล้อมเต็มเลย
ก็เลยตกใจถามว่าคุณเป็นใครมาทำแบบนี้ทำไม
ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนะคะ
ตัวพ่อบอกว่าเอาจริงนะพ่อขอบอกเลยว่าเรื่องที่ดินตรงนี้
จริงมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันจบไปแล้ว
สารตัดสินแล้วว่าที่ดินเป็นของพ่อ
เป็นที่ดินของเขาโดยชอบธรรมเป็นที่ดินพบทห้า หนึ่งร้อยสี่สิบไร่ ครับ รถไถยังมีแนวรถไถมาเลยครับลุยจากป่าข้ามเลย แต่ว่าในอันตรายเนี่ย
เขาจะมาฆ่าผมหมดแล้ว แล้วก็มีทั้งมีดทั้งปืน ผมก็ แล้วใจพ่อทำไงเขาบอกว่าให้ผมมาไปเอาปืนมาถีบเป็นลูกซองยาวอ่าเอามาแล้วก็มาช่วยเขาหน่อย ผมก็เอาสังกะสีไปลงเสร็จ ผมก็ขับรถมาคนเดียว
แล้วก็เอาปืนมาด้วยแล้วลงมาผมก็จอดรถด้านหลังเนี่ยครับ
แล้วก็ลงมาแล้วก็มาบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรทำไมไปทำกับมันอย่างนี้
เขาบอกทำไมกูจะทำไม่ได้งั้นอย่างนี้เขาก็ว่าผมเขาก็ว่าผม

ที่ของผมเนี่ยพปทห้า อยู่ใน ร้อยสี่สิบไร่หา

ที่พบทห้า อืม จริงๆเขามาเอาไปหมดแล้ว
แล้วศาลก็พิพากษาให้ผมชนะ
นี่นะคะคุณพ่อบอกว่าถือปืนมาก็ตั้งใจจะมาช่วยลูกเพราะว่าตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ตั้งใจจะมายิงหรืออะไรพ่อบอกแบบนี้
ตัวลูกชายค่ะนายภูมิพัฒน์อายุยี่สิบสองปีก็บอกว่าตัวเขากับแฟนและลูกน้องอีกสองคนไปฝังเสากั้นรั้ว ไม่ให้แพะให้แกะออกไปนอกพื้นที่
อยู่ดีๆกำนันหลางขับรถมาแล้วมาถามว่าใครให้มาฝังเสาแต่พูดแรงๆอะนะ ตัวนายภูมิพัฒน์บอกว่าก็ตอบไปว่าพ่อให้มาฝังกลัวแพะแกะออกไปนอกพื้นที่
กำนันพูดใส่ว่าถ้าสั่งให้เมียตายเนี่ยจะไปตายไหมประมาณแบบนี้นะคะแต่ก็พูดแรงอะอันนี้นายภูมิพัฒน์บอกนะ
นายภูมิพัฒน์บอกว่ากำนันพูดแบบนี้ผมก็เงียบ ผมก็เงียบ แล้วฝั่งกำนันมีพวกมามีรถมามีรถไถมาเขาก็ตกใจแล้วฝั่งกำนันเหมือนกับว่ามีคนมีปืนด้วยเขาเห็นว่า
ฝั่งนั้นมีปืนเลยโทรบอกพ่อว่าพ่อไปเอาปืนมาช่วยผมหน่อยพ่อก็เลยมา มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิป
เพื่อจะกั้นรั้วไม่ให้ให้แพ้ให้แกะมันอยู่ให้มันออกไปข้างนอกครับแล้วผม
แล้วเขาบอกถ้ากูสั่งให้มึงไปตายมึงจะไปตายไหม

แล้วเขาก็เอาพวกมามีรถขับมาปิดตูดผมน่าจะสองคัน
แล้วก็มีปิดข้างอีกสองคัน
รถวิโก้สีดำคันหนึ่งแล้วก็รถไถคันหนึ่ง
ครับแล้วเขาก็เอาอาวุธลงมาเลยครับ
แล้วผมก็มีมีดมีทั้งมีดทั้งปืนนะครับ
แล้วผมก็เลยโทรหาพ่อผมบอกพ่อมาช่วยผมหน่อย
มามาช่วยเอาผมออกหน่อย ครับ
แล้วก็ให้อาวุธปืนมามาให้ผมหน่อย ครับ

เมื่อวานนี้มีตำรวจมามาที่บ้าน

มารถหกคันมาสิบกว่าคนมาตรวจสอบอาวุธปืนผม

ผมขอถ่ายคลิปเขาเขาไม่ให้ถ่าย
เขาบอกว่าเขาเป็นชุดสืบ นายสั่งมา
ทีนี้ค่ะก็ต้องคุยกับทางตำรวจด้วยนะคะ

แล้วก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ก็จะต้องคุยกับผู้เสียหาย
และคุยกับพยานต่างด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าพยานค่อนข้างชัดเพราะว่ามี
คือทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างถ่ายคลิปก็มีคลิปต่างๆเหล่านี้ก็จะนำไปตรวจสอบตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะคะ
มาฟังข้อมูลจากทางฝั่งของ

ครับอีกฝั่งหนึ่งทีมข่าวไปถึงบ้านเลย

นายทองหลางพิลาโทนะคะ

คลิปที่เห็นเนี่ยนะมันเป็นข้อมูลด้านเดียวยังไงฮะอีกฝั่งนึงเนี่ยต้องการจะโจมตีผม
ต้องการจะทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงครับเรื่องของการลุกล้ำที่ดินตรงนั้นเนี่ย
กำนันหลางบอกว่า คือกำนันเองไม่ได้เป็นเจ้าของที่
ไม่ได้จะไปริดรอนที่ดินของใครแค่จะไปว่ากล่าวตักเตือน
เรื่องของการปักแนวรั้วเพราะไปปักแนวรั้วกินพื้นที่คนอื่น
กำนันบอกว่าแค่จะไปเตือนกำนันบอกว่าผมไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรตอนนี้เดี๋ยวรอทนายความก่อน
ข้อมูลก่อนเดี๋ยวจะชี้แจงกับประชาชนอีกทีหนึ่ง
ยืนยันว่าพรุ่งนี้บ่ายสามจะเปิดเผยข้อมูลอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือข้อมูลทางฝั่งกำนันอะ แล้วก็จะฟ้องร้องกลับไปที่ครอบครัวของ
ฝ่ายที่เขาอ้างตัวว่าเป็นผู้เสียหายด้วยเดี๋ยวจะโดนฟ้องกลับด้วย
กำนันบอกแบบนี้นะคะอะณตอนนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นจากทั้งสองฝ่าย